อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ
บอกว่าเตรียมที่จะตั้งคณะกรรมการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
เพื่อพิสูจน์ซากช้างที่ขุดพบสี่จุดในหมู่บ้านช้างอำเภอหัวหิน
จังหวัดประจวบคิริคันเพื่อที่จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

ซึ่งวันนี้ได้ขยายเพิ่มขุดอีกหนึ่งจุดนะครับ
อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นะครับ
วันนี้ก็ได้เดินทางมาดูพื้นที่
เพื่อตรวจสอบซากช้างที่ขุดพบในบริเวณนี้ด้วยครับ

อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นะครับ

เพื่อเข้าตรวจสอบซากช้างที่ขุดพบทั้งสี่จุดนะครับ

ถึงที่มาที่ไปของซากงาช้างที่ขุดพบทั้งหมด
โดยคดีนี้นะครับถือเป็นการยืนยันได้ว่า
ประเทศไทยได้ให้ความสนใจในการป้องกันและปราบปราม
กลุ่มขบวนการค้าสัตว์ป่านะครับ
ว่าประเทศไทยนะครับได้ติดตามเรื่องนี้กันอย่างใกล้ชิดด้วยครับ
หลังจากวันนี้แล้วก็คงจะตั้งกรรมการร่วมทุกภาคส่วนนะครับ
ที่จะต้องขยายเครือข่ายต่อไป
รวมทั้งไปถึงปปง.
เพื่อจะเกี่ยวกับการฟอกเงินนะครับ
การดำเนินการในครั้งนี้ก็คงเป็นขบวนการใหญ่พอสมควร
ซึ่งประเทศไทยเองเราถูกเพ่งเล็งซื้อแหล่งขายงาช้างนะครับ
ซึ่งเราจะได้รายงานไปที่สเตสว่า
ในส่วนของประเทศไทยเองเราความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับ
ไม่ได้นิ่งนอนใจในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับ
และเจ้าที่กรมขอไปครับและเจ้าที่ฝ่ายปกครองนะครับ
ได้เข้าตรวจค้นบ้านของนายประกอบชำนาญกิจ
ซึ่งเป็นเจ้าของหัวหินซูนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับซากช้างที่ขุดพบนะครับ
โดยการเข้าตรวจค้นที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยทับยี่สิบหก นะครับ
หมู่สิบสี่ตำบลหินเหล็กไฟนะครับภายในหมู่บ้านลาวัลเล่ไลท์นะครับ
ไม่พบตัวนายประกอบพบแต่เพียงแม่บ้านชาวฟิลิปปินส์นะครับ
เจ้าหน้าที่นะครับจึงให้นายธนันชัยนะครับกอบกิจทนายความผู้รับมอบจากนายประกอบนะครับ
นำเข้าตรวจค้นภายในบ้านพักอาคารสองชั้นพบนะครับงาช้างหนึ่งคู่
พร้อมมีบาร์โค้ดแสดงหลักฐานไว้ให้ครอบครองครับ
นอกจากนี้ยังพบหัวกระทิงพร้อมเขาอีกหนึ่งหัวนะครับ
แต่ไม่มีหลักฐานแสดงใบอนุญาตไว้ครอบครองนะครับ
เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจยึดและแจ้งทนายความผู้รับผิดชอบอำนาจของนายประกอบนะครับ
ให้นำหลักฐานมาแสดงเพื่อขอรับคืนในภายหลังด้วยครับ
คือเราใช้มาตราสี่สิบสี่โดยใช้ทหารนำในการตรวจค้น
เราก็ได้รับความร่วมมือจาก เจ้าของบ้านโดยมีมอบอำนาจให้กับทนายความพาเข้าไป
เราเราพูดได้เลยว่าเขามีบ้านหลายหลัง
การที่จะเข้าไปทุกหลังมันเป็นไปไม่ได้

อันนี้ต้องเรียนตรงว่าเราก็ให้เคารพสิทธิของเขานะครับ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำวันนี้ก็เพียงว่าให้เขารู้ว่ารัฐยังต้องใช้กฎหมาย
ที่ถ้าคุณจะทำอะไรที่สิ่งผิดกฎหมาย
อันนี้ก็ต้องต้องเป็นไปตามกฎหมายแล้วก็ต้องเตือนว่าเจ้าที่ของรัฐยังมีความเข้มแข็งอยู่ครับ
ส่วนการขุดหาซากช้างเพิ่มในวันนี้นะครับ
แต่ยังไม่พบซากช้างเพิ่มเติมนะครับ
แต่ให้ทางเจ้าที่หน่วยนิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่า

ลงพื้นที่เพื่อเก็บชิ้นส่วนกระดูกของซากช้างที่ขุดพบ
ช้างตรงกับตัวรูปภัณฑ์ของช้างที่แจ้งครอบครองไว้หรือไม่นะครับ
ซึ่งหากผลตรวจไม่ตรงกันก็ถือว่าเป็นช้างป่าที่ถูกนำมา
เตรียมสวมตัวรูปภัณฑ์และจะดำเนินคดีกับเจ้าของหมู่บ้านช้าง
ผู้ที่รับผิดชอบซากช้างทั้งห้าตัวตามกฎหมายด้วยครับ ครับ
สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับทางชุดพญาเสือก็จะหยุดการขุดหาซากช้างเป็นการชั่วคราว
นะครับทั้งนี้นะครับก็จะให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับเก็บข้อมูลรวบรวมไว้ทั้งหมด
พร้อมถึงซากช้างที่ขุดพบนะครับเพื่อกลับไปตรวจดีเอให้ชัดเจนด้วยครับ
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ